ทุกผู้ชมครับดูภาพแห่งความประทับใจตรงนี้บ้างดีกว่า
นะครับ คุณหมอเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล นำเค้กมานำเทียน
วันเกิดมามาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับผู้
โรงพยาบาลของห้องไอซียู ดูตรงนี้หน่อยนะฮะ

คุณลุงอายุหกสิบห้าปีครับ
เป็นผู้ป่วยอยู่ในห้องไอซียูครับทุกผู้ชมครับ
รักษาอาการโควิดสิบเก้าอยู่นะฮะ
นี่เป็นเพจเฟซบุ๊กของคุณหมอนิธิพัฒน์เจียนกุลนะครับ
เป็นหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรค
ภาควิชาอายุราศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะฮะ
อาจารย์นิธิพัฒน์ท่านก็โพสต์ข้อความบอกว่า
เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณลุงอายุหกสิบห้าปีนะครับ
ก็โชคร้ายที่ตอนนี้ติดเชื้อรุนแรงจนหายใจเองไม่ไหว
ต้องอยู่ไอซียูตั้งแต่สิบเจ็ดวันก่อนแล้วนะคือเดิมเนี่ยแข็งแรงดีนะยกเว้นมีเลือดออกในสมองจนเป็นอมภาษณ์ซี่ขวา
แต่ว่าคุณลุงเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตใหม่ได้แบบใกล้เคียงเดิมและอาการดีขึ้นเรื่อยนะฮะ
ซึ่งคุณหมอบอกโอ้โหเหมือนคุณลุงท่านนี้เหมือนแมวเก้าชีวิตเลยนะเหมือนแมวเก้าชีวิตนะครับฮึดสู้มาจนวันนี้หายใจเองได้แล้วนะครับ
เมื่อวานนี้เตรียมย้ายคุณลุงไปพักฟื้นต่อนอกห้องไอซียูนะครับแล้วก็ทราบว่าเป็นวันคล้ายวันเกิด
ก็เลยซื้อเค้กมานี่ฮะแล้วก็อวยพรกันให้นะครับ มีเต้นอวยพรของ พยาบาลด้วยนะ
เจ้าหน้าที่พยาบาลก็เต้นอวยพรให้ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ตรงนี้เห็นไหม
คืออาจารย์นิติพัฒน์เนี่ยท่านทิ้งท้ายนะครับบอกว่าแม้คุณลุงจะยังอ่อนล้าในการเคลื่อนไหวร่างกายซีกซ้ายนะครับแต่สีหน้ากับรอยยิ้มเห็นได้ชัด
ตอนที่คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่มาอวยพรวันเกิดให้เนี่ยว่าโอ้โหมีรอยยิ้มบนใบหน้าขึ้นมาเลย
พอเห็นผู้ป่วยยิ้มมีความสุข คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ ก็มีความสุข ที่ว่าเหนื่อยๆก็หายเหนื่อยกันเป็นปลิดทิ้งได้เหมือนกัน ต้องให้กำลังใจกันอย่างเดียวช่วงนี้นะฮะนะคะ อืม